สำหรับประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับวัดพระธรรมกายนะคะเราคงเกาะติดกันไปต่อเนื่อง
ซึ่งล่าสุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายค่ะ
ติดต่อมายังที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ว่าพระวิเทศภาวนาจารย์ซึ่งตอนนี้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
จะเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา สิบสาม คดี ด้วยกันครับ
ล่าสุดนะคะเดินทางถึงสภ.คลองหลวงแล้วนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมบรรยากาศ
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ

พระวิเทศภาวนาจารย์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาจำนวน สิบสาม คดีเรียบร้อยแล้ว
ท่ามกลางบรรดาศิษยานุศิษย์นะคะ
ที่เดินทางมาคอยเฝ้าสังเกตการณ์
รวมถึงมาคอยให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
พระวิเทศภาวนาจารย์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
พร้อมด้วยทนายความเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ
เพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาให้ที่พักพิงแก่พระธรรมชโย
เจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์วัดพระธรรมกาย
หลังจากได้รับตำแหน่งเพียง สิบเจ็ด วันเท่านั้น
ท่ามกลางบรรดาศิษยานุศิษย์ค่ะที่ทยอยเดินทางมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าสภ.
เพื่อคอยให้กำลังใจและสังเกตการณ์พร้อมกับสวมหมวก
แว่นตาดำและผ้าปิดปากเพื่อปกปิดใบหน้าอีกด้วย
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ค่ะโดยได้นำแผงเหล็กนะคะมากั้นไว้เป็นทางเดิน
และมีการจัดระเบียบสื่อมวลชนให้อยู่นอกแผงกั้น
ระหว่างการเดินทางมาของพระวิเทศภาวนาจารย์ค่ะ
ซึ่งการรับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้นะคะได้มีนายพิสิทธิ์ชัยสว่างวัฒนากร
โดยในวันนี้นะคะพนักงานสอบสวนค่ะได้แจ้งข้อกล่าวหาคดีบุกรุกทางสาธารณะและสอบปากคำพระวิเทศภาวนาจารย์เพิ่มเติม
ซึ่งหากหลังจากนี้นะคะพนักงานสอบสวนมีความเห็นว่าจะไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน
ก็จะดำเนินการนำพระวิเทศภาวนาจารย์ไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรี เพื่อขอประกันตัว และถ้าหากศาลนะคะมีดุลยพินิจไม่ให้ประกันตัวนั้น
สภาพจากการเป็นพระหรือจับศึกตามขั้นตอนในการดำเนินคดีต่อไปค่ะ สำหรับพระวิเทศภาวนาจารย์นะคะเคยได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์ค่ะเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบาวาเรียที่ประเทศเยอรมัน
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้า
จนกระทั่งล่าสุดนะคะก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแทนพระสุธรรมสุธรรมโมตั้งแต่วันที่แปดธันวาคม
โดยพระครูวิจิตรอาภากรเจ้าคณะตำบลคลองสี่เป็นผู้มีคำสั่งแต่งตั้ง
ด้วยเห็นว่ามีคุณสมบัตินะคะบวชนานถึงสามสิบสองพรรษามีวิทยาฐานะเป็นนักธรรมเอกปริญญาธรรมสี่ประโยค
รวมถึงมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและยังเป็นเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในแคลิฟอร์เนีย
รวมถึงเป็นกรรมการอำนวยการสมัชชาพระสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาอีกด้วย
จนถึงขณะนี้นะคะก็เป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะที่พระวิเทศภาวนาจารย์นะคะได้เข้าสู่กระบวนการรับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ
โดยเราก็จะต้องไปติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะพนักงานสอบสวนนั้นจะมีการลงความเห็นว่าให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนหรือไม่
หรือว่าจะมีกระบวนการอย่างไรต่อจากนี้ค่ะ
พลอยสจีริทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงค่ะ